นะครับฟุตบอลไทยลีกก็โหเป็นเกมที่ใหญ่แล้วก็มีหลายประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งหลังเกมแล้วก็การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินซึ่งจริงเนี่ยถูกต้อง
แต่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตจนฝ่ายผู้สินต้องออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ
ไปดูไฮไลท์กันก่อนดีกว่าครับคู่นี้ครับ
สำหรับชลบุรีเจอกับบุรีรัมย์ครับ ครับผมก็เริ่มมาครับ
นาทีที่สี่นะครับ สุภชัยยิงชนเสา
แล้วดูมาเข้าทางคาเซด้าสามจ่อๆครับ
บุรีรัมย์นำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ ดูช็อตนี้ที่ สิบสอง ครับ
คาไซด้า จ่ายมาแล้วสุพนัทก็แท็บเข้าไปแล้วครับ
บุรีรัมย์หนีเป็น สองศูนย์ นาที สิบห้า ต่อครับ
สุพนัทวิ่งมาแล้วก็ซัดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ
บุรีรัมย์นำเป็น สามศูนย์ แล้วมาดูอีกช็อตหนึ่งครับ
เปิดมาแล้วเป็นจังหวะที่มีจังหวะจุดโทษเลยครับ
ไดโลเนี่ยตัวนี้เป็นยูบยองซูครับเจอศศลักษณ์เนี่ยดึงหน่อยๆนะครับ
แล้วก็เป็นใบแดงไปแล้วครับของทางศศลักษณ์ไหประโคน
ไดโลวิ่งมายิงไม่เหลือครับชลบุรีไล่มาหนึ่งต่อสาม

เป็นจุดโทษหนที่สองของเกมนี้ครับ
แล้วเบเนโลก็วิ่งมายิงนะครับเป็นสองต่อสามไล่มา
แต่สุดท้ายไม่ทันครับบุรีรัมย์บุกชนะ
ชลบุรี สามต่อสอง ก็เก็บเพิ่มเป็น เก้า แต้มเต็ม
รั้งรองจ่าฝูงส่วนชลบุรีอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ หลังเกมเนี่ยอิชิกุนซือของบุรีรัมย์
ก็ออกมาบอกว่าเขาเสียใจที่ทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
หัวหน้าผู้สองชมบุรีเนี่ยไม่จับมือกับเขานะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำกันทุกครั้งหลังจากจบเกม
ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งโค้ชเตี้ยก็ออกมาบอกเหมือนกันนะล่าสุดเนี่ย
ครับโค้ชเตี้ยก็บอกว่าคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโค้ชอย่างอิชิอิถึงออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้
คือโค้ชเตี้ยก็จับมือกับทางอิชิเป็นมารยาทครับแต่อาจจะไม่จับแน่นมาก
เพราะว่าพฤติกรรมของอิชิอิในช่วงที่นักเตะของชลบุรีเนี่ยเหลือ สิบ คน
ก็อาจจะมีความที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
คือมีจังหวะที่ชลบุรีเนี่ยกำลังจะทุ่มบอลเร็ว
แต่ว่าอิชิอิเอาขาไปบล็อกลูกบอลเพื่อไม่ให้เล่นเร็วนะครับ
ซึ่งโค้ชคนนี้คืออิชิอิครับเป็นแค่โค้ชฟุตบอล
ไม่ใช่เพื่อนของโค้ชเตี้ยครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ
สัมภาษณ์กันก็โต้ตอบกันไปมานะครับ
ส่วนคุณกรุณาชิดชอบครับรองประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ซึ่งเป็นช็อตที่ชนบุรีได้จุดโทษครั้งแรกนะครับ
มีอาการยกมือขึ้นเหมือนสะใจแต่ว่าถูกมองว่า
กลายเป็นจังหวะดีใจหลังจากที่ชนบุรีได้จุดโทษ

แล้วสองคนนี้เนี่ยคนที่หนึ่งก็คือวิศเวศสานครส่วนคนที่ชูกำปั้นเนี่ยคือภัทรพงศ์กิจสถิตนะครับ
แล้วก็บอกว่าจดลงบัญชีไว้ก่อนแก่แล้วเดี๋ยวลืมนะครับ
พอตรงนี้ลงไปก็มีคนเข้าไปต่อว่าการทำหน้าที่ผู้ตัดสินสุดท้ายครับ
ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้เอาคลิปมาเลยครับ
แต่ว่าเราย้อนดูจังหวะตรงนี้ก่อนนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ลูกนี้คือมีขัดขาแล้วก็มีมือของศาสลักเนี่ยขวางทางยูยองซูนิดหนึ่ง
ยูบังซูก็ดีดตัวนะครับทิ้งตัวล้มคือแน่นอนเป็นเหลี่ยมบอลที่ฝ่ายรุกต้องได้
แล้วก็เป็นช็อตสำคัญคือถ้าเกิดว่าไม่ล้มจังหวะนี้เนี่ย
ยูบังซูจะได้ยิงและมีโอกาสเป็นประตู
ตอนแรกผู้สินศิวกรเนี่ยให้จุดโทษอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ให้เหลืองกับทางศาสลัก
เพราะมองว่าลูกนี้เนี่ยไม่ได้เจตนาในการที่จะเข้าไปแย่งฟุตบอล
ตอนที่ชูกำปั้นสะใจเนี่ยคือเขาสะใจในการทำหน้าที่
อันนี้คำชี้แจงของฝ่ายผู้สินนะครับแล้วก็มีการชนกำปั้นกับ
คุณวิศเวสานครซึ่งเป็นคู่หูในการทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ
และตรงนี้แน่นอนเลยครับมันมีสองแง่สองงาม
บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้โหอันนี้น่าจะแบบว่าไม่สมควรในการทำ
แต่สุดท้ายครับเพื่อความเคลียร์ฝ่ายผู้ตัดสินครับน้องปั๊บ
แล้วปล่อยเสียงทั้งหมดเลยครับว่าในห้องตอนนั้นกำลังทำอะไรกันสด
ตอนที่ตัดสินจุดโทษลูกนี้ เดี๋ยวเราลงไปฟังกันหน่อยบรรยากาศ ครับ

ไปข้างหน้าแล้วมันไม่มีโอกาส เออพี่ เดียวครับมาอยู่ด้านหน้าแล้วครับเจอเลย โอเค ผมโอ เคโอเคโค้ชได้

สำรองไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวตัวล่างไว้ด้วยนะ

ยัง attempt to play อยู่ ยัง attempt to play อยู่ครับเพราะว่า

อกล้องหน้าขอดูกล้องหน้าหน่อยครับ โอเคกล้องรับหน้าครับ โอเคเอาไม่ครับเปลี่ยน
เค ครับผมขอบคุณมากพี่ครับผมครับผม อะก็ค่อนข้างเคลียร์ครับที่ออกมานะครับ
การแสดงความดีใจเนี่ยก็คือดีใจที่สามารถ
อันนี้ก็ทำหน้าที่ถูกต้องก็ต้องชื่นชมนะครับ
คือคู่ไหนผิดก็ว่ากันไปตามผิดมันมีความผิดพลาดอยู่แล้ว
แต่ว่าคู่นี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับ
ส่วนผลในคู่ที่เหลือก็มีเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับเมื่อวานเองก็สองคู่นะครับ
แบงคอกก็บุกชนะลำปาง ห้าศูนย์ แล้วก็สุโขทัย
มากันต่อเลยครับที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลกระชับมิตรสี่เส้า
ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ
จะมีมาเลเซียทาจิกิสถานแล้วก็ทรินิแดดแอนโตเบโกเข้าแข่งขันครับ
ใช้ระบบแข่งขันทีมละสองนัดนะครับ
วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้แล้วครับ
ส่วนรายชื่อจะมีการประกาศในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนี้
หรือว่าก่อนแข่งขันไทยลีกนัดที่หกนะครับ